ช่วงนี้มาดูภาพจากคลิปคลิปหนึ่งครับอยู่ที่ตลาดนะฮะ
แห่งหนึ่งเขาบอกว่าเห็นผู้ชายคนหนึ่งแอบเข้าไปถ่ายผู้หญิงกำลังเข้าห้องน้ำ
ห้องน้ำสาธารณะด้วยค่ะนะฮะซึ่งแหมก็ต้องเอามาเตือนภัยผู้หญิงกันครับ
เข้าห้องน้ำต้องระวังด้วยไปดูภาพกันเลยครับ
นี่เลยผู้ชายคนนี้ครับกำลังเข้าห้องน้ำชายก็เหมือนจะไปทำธุระส่วนตัวปกติ
ก็ดูจะเลี้ยวเข้าห้องน้ำชายอยู่แล้วไง ดูอีกสักพักหนึ่งฮะ
ผู้หญิงเข้าไปพอดี อันนี้คือผู้เสียหายนะครับก็เข้าไปโดยที่ไม่รู้ตัวว่ามีใครจ้องอยู่
แล้วเขาคนนี้ก็วนออกมาครับทำทีทำท่ามองซ้ายมองขวาเหมือนไม่มีใครเห็น
คือดูว่าในห้องมีคนอื่นอีกไหม แล้วก็เข้าไปเลยคือเขาแต่งตัวดีมากคุณผู้ชม
รูปร่างสูงโปร่งทีเดียวแต่งตัวดีก็เหมือนคนดีทั่วไปนี่แหละครับ
ไปเดินตลาดทั่วไปสุดท้ายเนี่ยฮะ ก้มลงไปหยิบมือถือขึ้นมาแล้วก็ถ่ายเข้าไปที่ห้องที่ผู้หญิงคนเมื่อสักครู่เข้าไป
คือห้องน้ำผู้หญิงอะ มันสามารถลอดลอดด้านใต้ได้ แล้วก็ด้านบนก็ได้ถ้าสูงอะนะ เออ เนี่ยส่องเข้าไปข้าง ใช่ใช่ เนี่ยฮะ
ไปถ่ายปุ๊บเสร็จรีบออกมาเลยนะฮะก็เป็นภาพที่เขาได้ไปแล้วก็ไม่รู้ว่าน่าดูยังไ
คือผู้หญิงอะรู้ตัวแน่นอนถ้ามันเข้าไปข้างใต้เขาต้องเห็นอยู่แล้วว่ามันมีมือยื่นเข้ามาไงคะ ใช่ครับเนี่ยฮะ
เป็นพฤติกรรมของชายคนนี้ครับก็อย่างที่เล่าให้คุณผู้ชมฟังไป
แทนที่จะเข้าห้องน้ำของตัวเองก็ออกมาแล้วก็ไปถ่ายคลิปถ่ายภาพนะฮะผู้หญิงที่กำลังเข้าห้องน้ำอยู่นะครับ
ซึ่งกล้องวงจรปิดนั้นก็สามารถบันทึกพฤติกรรมของชายคนนี้ไว้ได้ทั้งหมด
แล้วก็มีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งก็เอามาเผยแพร่แล้วก็เตือนภัยผู้หญิงนะฮะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะ
พบว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ตลาดหรูย่านหัวหมาก
นางสาวถิติวรดาสิงโตเจ้าของตลาดเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ของตลาดเนี่ยนะคะ
บอกว่าไม่เคยทราบมาก่อนว่ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
เพราะไม่เคยได้รับการร้องเรียนจากผู้เสียหาย
จนกระทั่งเมื่อวานนี้ตำรวจนครบาลหัวหมากมาขอภาพจากกล้องวงจรปิด
ก็เลยถึงจะทราบว่าเคยเกิดเหตุแบบนี้มาแล้วหลายครั้ง
ที่ผ่านมายืนยันว่าทางตลาดมีมาตรการดูแลความปลอดภัย
ด้วยการติดตั้งกล้องวงจรปิดตามจุดต่าง
โดยเฉพาะบริเวณห้องน้ำทั้งสี่จุดเพื่อป้องกันเหตุไม่คาดคิด
และยังมีพนักงานรักษาความปลอดภัยที่คอยสังเกตการรอบบริเวณตลาด

ครับในส่วนของคนก่อเหตุคุณผู้ชมเชื่อไหม
เขาก็คือลูกค้าทั่วไปนี่แหละครับ อืม
ซึ่งวันที่ก่อเหตุมากับแฟนด้วย
กับแฟนสาวแล้วก็ไปนั่งดื่มเบียร์กันกับแฟนที่ร้านอาหารในตลาดแห่งนี้แหละครับ
ซึ่งผู้เสียหายและเพื่อนก็เข้าไปใช้บริการร้านดังกล่าวด้วยเช่นกัน
ก่อนที่ผู้ก่อเหตุจะไปส่งแฟนขึ้นรถก่อนแล้วก็กลับมาที่ร้าน
เมื่อผู้เสียหายเดินไปที่ห้องน้ำผู้ก่อเหตุก็เลยตามเข้าไปแล้วก็ใช้มือถือแอบถ่าย
โดยรู้ว่าโดยเมื่อรู้ว่าถูกแอบถ่ายก็เลยใช้เท้าเนี่ยเตะโทรศัพท์มือถือ

ยังไงเขาเห็นอยู่แล้วเขาเห็นนะเขาก็เลยรีบใช้เท้าเตะไปที่โทรศัพท์มือถือ
แล้วก็กลับมาที่ร้านด้วยความที่แบบลุกลี้ลุกหล่น
โดยบอกกับพนักงานของร้านอาหารว่าทำกุญแจหล่นหาย
คือผู้ชายคนนี้กลับมาที่ร้านแล้วบอกว่าทำกุญแจหล่นก็รีบออกจากร้านไป

แล้วก็พาแฟนขับรถหนีไปก็เลยเอาคลิปนี้แหละครับมาประกาศ
แล้วก็เอาภาพไปติดประกาศให้ลูกค้านั้นต้องระวังตัวกับพฤติกรรมแบบนี้ด้วย
ซึ่งขณะนี้พนักงานสอบสวนตำรวจนครบานหัวหมากระบุว่าผู้เสียหายเนี่ย

เข้าข่ายก่อกวนสร้างความรำคาญ
โดยชุดสืบสวนจะอยู่ระหว่างการติดตามจับกลุ่มตัวไปสอบปากคำว่า
เคยก่อเหตุแบบนี้มาแล้วกี่ครั้ง
และก็ตรวจสอบว่าได้นำภาพไปเผยแพร่หรือเปล่า
ถ้าเกิดเผยแพร่ก็โดนข้อหาเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนนะฮะ